ปัจจัยอะไรที่จะทำให้บ้านเรายังไม่มีการเลือกตั้งในอนาคตอันใกล้นี้
ไปติดตามกันว่าอาจารย์สุภาพคลี่ขจายจะฟันธงว่าอะไรในขีดเส้นใต้การเมืองค่ะ
คุณวิวัฒนาชัยนักกาลสินนักการเมืองรุ่นเก่า

ฟันทงให้ตลาดการเมืองปั่นป่วนว่า
เรื่องเลือกตั้งเนี่ยอย่าว่าแต่ปลายปีหกหนึ่ง
ปีหกสองก็ยังไม่มีการเลือกตั้ง
เผลอหกสามก็ยังไม่มีการเลือกตั้ง
เอ้า เหตุผลของคุณวิวัฒนาชัยก็เพราะบอกว่า
ถ้าขืนเลือกในช่วงเวลานี้
พักเพื่อไทยกับพักประชาธิปัตย์สองพักรวมกัน

ฉะนั้นพักอื่นที่เหลือ

ฉะนั้นจำเป็นต้องทอดเวลา
เพื่อที่จะให้พักที่เตรียม

ผลเอกประยุทธ์เป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ย
มีความพร้อมมากกว่านี้
มีความพร้อมมากกว่านี้

เป็นนายกรัฐมนตรีต่อได้

โอ้ถ้าเลยหกสองยังไม่เลือกตั้ง

แล้วกระแสที่เรียกร้อง

ที่เกิดขึ้นในช่วงเวลาที่ผ่านมา
และกำลังจะเกิดขึ้นต่อเนื่อง

คือพระราชบัญญัติ
หรือกฎหมายลูกสองฉบับ

จะกำหนดรถแมพเลือกตั้งได้

กฎหมายลูกสองฉบับนี้

เริ่มงานกันตั้งแต่วันที่ สิบเก้า

เพราะสนช.
โหวตออกมาบางประเด็นเนี่ย

ฉะนั้นต้องตั้งกรรมธิการสามฝ่าย

เอาคนสามฝ่ายนี้มาดูกันใหม่

ความรอบครอบมาตกลงกันใหม่

มาจากกรรมการร่างห้าคน
แล้วทั้งสองฝ่ายนี้ยันกันเนี่ย

ว่าถ้ากรณีห้าต่อห้า

ควรไปอยู่ฝั่งเดียวกับสนช.

ว่าเนี่ยที่ไปปรับปรุงไปแก้ไข

แล้วเอามาให้สนชโหวตกันอีกรอบหนึ่ง
ถ้าสนชโหวตผ่าน
ก็แปลว่าขั้นตอนของการบังคับใช้กฎหมาย

แต่ถ้าสนชโหวตคว่ำ
ซึ่งต้องใช้เสียงสองในสาม

ถ้าโหวตคว่ำนี่แหละจะเป็นปัญหา
เพราะจะต้องร่างกันใหม่
ต้องมานั่งร่างกฎหมายลูกกันใหม่
เพื่อที่จะให้สอดคล้อง
กับกฎหมายรัฐธรรมนูล
ตรงนี้รัฐมนูลไม่ได้กำหนด
ว่าจะร่างใหม่
แล้วส่งกลับมาภายในกี่วัน

ฉะนั้นอันนี้จะเป็นตัว

ถ้า ถ้ากฎหมายลูกคว่ำ
ก็จะนำไปสู่การยื่นรถแมพ
อย่างที่คุณวิวัฒนาชัยพูด
มีเหตุผลนี้เหตุผลเดียวเท่านั้น

คอสชและรัฐบาล
จะอ้างกับประชาชนอย่างไรว่า

ต้องเลื่อนออกไปยาวขนาดนั้น

เป็นไปอย่างที่คณะกรรมการร่าง

แล้วกรรมธิการร่วม

ส่วนใหญ่เขาอาจจะโหวตไม่รับ

บอกเอ้าก็ในเมื่อ

แล้วสนชโหวตไปอีกอย่างหนึ่ง

แล้วต้องไม่รับเสียงสองในสามนะครับ

ถ้าเขาไม่รับอันนี้ก็พอมีเหตุผล

ฝ่ายเขาตกลงกันนั้น

กับที่สนชเคยโหวตไปแล้ว

ตลกครับอ้างไม่ได้
นี่ประเด็นต้องอยู่ตรงนี้ว่า

สนชมีเหตุมีผล

อย่างที่ประธานพรเพชรว่า

แต่ว่าถ้าสมมุติสนช.

มาว่าให้คว่ำ

เกิดขึ้นเป็นเหตุการณ์ที่ไม่พึงประสงค์

ย้อนกลับไปดู สิบสี่ ตุลา ย้อนกลับไปดูประวัติศาสตร์
ตุลาคมปีสองศูนย์ สิบสี่
ตุลานั้นปี๑๖ตุลาคมปี๒๐
แล้วก็ย้อนกลับมาดูเหตุการณ์พฤษภาคมธมิน๓๐
เรื่องไม่พึงประสงค์เกิดจากจุดจุดเดียวทั้งนั้นคือจุดเล็ก
ฉะนั้น จากนี้ไปให้จับตาดู สนช ซึ่งจะเป็นจุดจุดเดียวที่จะก่อให้เกิด
เรื่องใหญ่เรื่องบานปลายต่อไปหรือไม่
หวังว่าสนชคงจะต้องมีเหตุมีผลในการตัดสิน
มิฉะนั้นแล้วก็มีคนเตือนสนชว่าระวัง
จะเดินบนท้องถนนไม่ได้
และนี่คือขีดเส้นใต้การเมืองวันอาทิตย์นี้ครับ